พอดีไอ้ทิวมันก็หายแล้วนะมันก็ดีแล้วนะก็โชคดีของนัททิวไปแล้วก็โชคดีของป้าด้วยเออป้าก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเนี้ย
คือเขายืนยันที่จะได้สองแสนพี่
แต่ทางเราไม่โอเคสองแสนมัน
หนูว่ามันก็เยอะนะพี่
เอาไปตามความจริงเลยดีกว่าว่าสารเขาจะตัดสินไกลเกลี่ยยังไง
เขาคงโมโหยตอนที่ว่าหมื่นนึงนี่ป้าก็ว่าเยอะแล้วนะ
อย่างนี้เขาบอกว่า ป้าไม่มีจิตสำนึกที่จะดูแลหมาป้าเลย
ยังปล่อยไปเดินถนนอะไรอย่างนี้
เราก็ตกใจนะโดนหลานว่าว่าจิตสำนึกมีไหมอะไรใช่ไหม

ไอซ์ป้าก็เอาตะก้อซื้อตะก้อมาฝึกหมาแล้วนะ
กำลังกำลังไอ้นี่อยู่กำลังฝึกครอบอยู่

เขาบอกงั้นก็แจ้งความงั้นไอซ์ก็แจ้งความแล้วกัน

ก็บอกให้เขาไปแจ้งความ ใช้คำว่าท้าแล้ว ใช่

เขาบอกงั้นก็ไปแจ้งความงั้นก็ไอซ์ก็ไปแจ้งความเลย

เราก็อยากให้กฎหมายอะในเมื่อเขามากฎหมายเรา
ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าเขาเรียกเราสองแสน
แล้วนี่ตำรวจมาตอนเย็นใกล้มืดแล้วล่ะก็มานั่งที่โต๊ะนี่แหละ
เขาก็จะมาไก่เกลี่ยนะ
แล้วสรุปแล้วน้องจะเอายังไงอะไรงุ้นงี้
เขาก็ยืนยันสองแสนอยู่นั่นแหละ
มันก็จะเอาสองแสนแล้วก็ถ้าสองแสนก็
ตามกฎหมายดีกว่า มันจะได้ความเป็นธรรมกับเราด้วย ว่า
นี่คือคุณป้าเจ้าของสุนัขแล้วก็ลูกสาวนะครับ

ถ้าจับใจความจากทางคุณป้าเนี่ยก็คือ
ก็น้องแมททิวก็หายดีแล้วนี่
ตกลงเราน้องหมวยในฐานะคุณแม่เนี่ย

คือว่าจะบอกว่าหายดีก็คืออาจจะหายดี
แต่แล้วแผลเป็นน้องล่ะและสภาพจิตใจของน้องล่ะคะ
แม่เป็นคนที่เข้าใจน้องเพราะว่า

แล้วแม่โดนบูลลี่เรื่องแผลเป็นมาตั้งแต่เด็ก

อยากให้เขาโตไปมีชีวิตที่สดใส
ไม่ใช่มีชีวิตไม่ใช่มีชีวิตที่หมองมัวเหมือนกับแม่ของเขา
หมายถึงว่าตัวตัวหมวยเองเนี่ยมีมีแผลเป็น

ที่ ที่ขาใช่ไหม แล้วหนูอะ หนูอะ

ใช่หนูถึงขั้น
ด้วยซ้ำที่ว่าขาเราเป็นแบบนี้
กลัวว่าวันหนึ่งลูกจะคิดแบบนั้น
ก่อนเข้ารายการคุณหมวยได้ได้ให้ผมดูนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตั้งแต่แข้งลงมาถึงตรงข้อเท้า
จักรยานยนต์ล้มตอนเด็กกับพี่ชาย

เป็นแผลนูนมาเป็นแผลเป็นก้อนอย่างนั้นอะ
ซึ่งคุณหมวยบอกตอนกี่ขวบนะตอนนั้น

แล้วตั้งแต่นั้นจนโตเป็นสาวเนี่ยก็ไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อเพื่อนอะไรตลอด

เพราะฉะนั้นวันนี้พอลูกชายเรามีแผลเป็นอยู่ตรงนี้
แม้แผลสดเลือดออกมันจะหายแล้วเย็บแล้ว
หูได้ยินแล้ว ครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการที่สุดณขณะนี้ในการดูแลรักษาลูกต่อไปคือยังไงฮะ
ขอให้เขารักษาลูกเราจนกว่าแผลเป็นทั้งหมด ที่เกิดจากหมาเขาจะหายไปจากตัวลูกเราค่ะ

ถ้าวันหนึ่งลูกชายของหนูเขาโตไปแล้วเขามีแผลเป็นติดตัวไปเขาโดนเพื่อนล้อแล้วถ้าเขารับไม่ได้ เขาคิดสั้นเหมือนที่หนูเคยคิดสั้น แล้วหนูจะมีชีวิตต่อยังไงอะคะ

มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดจริงค่ะพี่
เรื่องเงินสองแสนทั้งสองยืนยันว่าวันนั้นก็
พูดไปด้วยเอาละมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์อะไรบนโรงพัก
แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเรียกสองแสนอะไรอย่างนั้นหรอก
พรุ่งนี้ที่จะเจอกันเนี่ย เราตั้งใจว่าจะบอกทางคุณป้าเขาว่ายังไงอะ
ที่ตำรวจเรียกไปไกลเกลี่ยกันอีกรอบนึง
ก็คือระหว่างวันที่แจ้งความจนวันนี้
หนูก็รอป้ามาตลอดรอให้ป้ามาพูดคุยกับเรามาไกลเกลี่ยกัน
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังเป็นญาติกัน
ถ้าป้ามาไกลเกลี่ยหรือมาแสดงความรับผิดชอบสักนิดนึง
ไม่ต้องถึงแสนก็ได้เราก็ยินดีค่ะ
แต่ว่าทีนี้คือป้าไม่มาเลยป้าหลบหน้าเราไปเลย
เราก็เลยคิดว่าตกลงกับพี่ชายแล้วว่า

ก็คือเราเรารอเขามาพอสมควรแล้วอะค่ะ
มันฟางเส้นสุดท้ายมันขาดไปแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดตำรวจนัดไปเจอกัน

ก็คือเจงจะยึดคำพูดที่พูดตอนนี้ไว้ครับ
ว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ

ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายของของประเทศไทยเราเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกฎหมายในความหมายของน้องเขาก็คือ

เดี๋ยวเขาก็จะมีการสอบปากคำผู้เสียหายนะครับ
จะมีสองคนก็คือมีแม่เด็กคนหนึ่ง
แล้วก็มีที่อยู่ในเหตุการณ์มีแม่เด็กแล้วก็มี คุณลุงนะครับ

ก็ไปสอบปากคำสอบปากคำเสร็จก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ภาพถ่ายต่างใบรับรองแพทย์นะครับ
แล้วก็พอคดีฟังว่ามันมีมูลในการกระทำความผิด
เขาก็จะไปออกหมายเรียกคุณป้าให้มารับทราบข้อเก่าหา

ทำไมในบันทึกประจำวันถึงไม่มีการแจ้งข้อเก่าหา
เพราะมันยังไม่ได้มีการรวบรวมพยาหลักฐานเลย

เจรจาไม่จบก็ต้องสอบปากคำสองคนนี้นะครับ
แล้วก็รวมถึงสอบประคำแพทย์ด้วยนะครับว่า
กรณีอย่างนี้จะใช้ระยะเวลาในการรักษากี่วัน
เป็นบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลเสียโฉมติดตัวไหม
เพราะสิ่งต่างนี้มันตัดกันระหว่าง

อันนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี

อันนี้ยังไม่รวมกับ ค่าเสียหาย

ถ้าตกลงกันได้นะครับเรื่องของค่าเสียหายคดีอาญามันก็ต้องเดินไปของมันอีก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืม
นะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ